สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไมโล
คุณผู้ชมที่รักคะผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราในวันนี้ค่ะ
เขาได้รับฉายาว่าธาตุเมียฉายานี้ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ
คุณแมนและคุณเกล สวัสดีค่ะพี่แมนเกลสวัสดีค่ะ โอ้

เช่นกันปลื้มคุณมากเช่นกัน

ธาตุเมีย คุณผู้หญิงทั้งโลกเลยอะ
เกล คำว่าทาสเมียนี่เขาทำอะไรให้คุณบ้างอะฮะ ค่ะ

รวมแล้วก็ปีนี้ขึ้นปีที่ สิบสาม สิบสาม ครับ
ก็พยายามหมั่นคอยเอ่อเติมความหวาน
พาไปเที่ยวกันเวลามีความเครียด

ก็ยอมรับครับจริงๆผมก็พูดทุกที่ว่าแบบว่า
มีอะไรผมก็ตามใจเขาอะไรอย่างนี้

คุณพี่แมนคุณเชี่ยวชาญด้านตัวเลข

จะช่วยคุณได้หรือไม่ในเรื่อง

กี่ข้อนี่เดี๋ยวก็ต้อง มาลุ้นกัน ลุ้นเอาค่ะ

ต่างคนต่างไปคะ ก็มี
ต่างคนต่างไปบ้างปกติเรื่องของการซื้อกิน
เป็นเรื่องปกติ หมาย ถึงซื้อของกิน ซื้อ ของกิน ไม่ ค่อย ซื้อ ซื้อ กินชอบการเน้นคำพูดว่าการซื้อกิน ที่บ้านไม่ค่อยทำกับข้าวเหรอ ฮะ ไม่ค่อยทำกับข้าวต้องไปซื้อกินนะคะซื้อกินแล้วเอามากินในบ้านหรือกินมาจากนอกบ้านแล้ว เฮ้ ยกินด้วย กันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการแข่งขันนะคะกติกาง่ายๆค่ะคุณ แมนและคุณเกลคะตคอย ข้างนอกบ้านครับ ผมเฮ้ยล้อเล่นกินด้วย กัน อ่า ครับ เอามากินในบ้านด้วยกันค่ะ อบได้ติดกันแปดข้อรับไปเลยค่ะ หนึ่งแสนบาทค่ะแต่ละข้อมีเงินรางวัล
ค่ะคุณมีการ์ดนะคะที่ถืออยู่ค่ะ
สองตัวช่วยนะคะตัว ช่วยแรกค่ะตอบได้สองครั้งตัวช่วย ที่สอง ค่ะ ค่ะ
เป๊กจะตัดข้อที่แพงออกให้ เอาละค่ะคุณพร้อมนะคะ ครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาดื่มน้ำดื่มท่าให้เย็นใจก่อนดีกว่า
อะเครื่องดื่มมาค่ะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่ยังไม่พร้อมทาน
แต่รอให้ชงนะคะมีด้วยกันสามแบบนะคะ แบบแรกค่ะชาเนสทีขวดแปดสิบห้ากรัม
รสชาติเฉพาะตัวของเนสทีเข้มข้นเลือกชงได้ทั้งเมนูร้อนและเย็นค่ะ
ครับ อีกแบบหนึ่งค่ะชานมเย็นเนสทีค่ะถุงแปดร้อยสิบกรัม
รับความสดชื่นกับเครื่องดื่มชานมเย็นเนสทีรสชาติหวานและมันค่ะ แปดสิบกรัม
อันที่สามค่ะเนสทีชามิกเบอรี่ สิบสองจุดห้า กรัมคูณ สิบแปด ซอง
เพิ่มความสดใสให้คุณด้วยรสชาติของเบอร์รี่หลากชนิดเปรี้ยวกำลังดีหวานกำลังโดนค่ะ
เอาล่ะ คุณแมนและคุณเกล สามแบบค่ะ มีให้เลือก ครับ ครับ แต่เดาว่าอันเนี้ยน่าจะแพงสุด
เพราะว่ามันเป็น แก้ว อัน นี้น่าจะแพ็กเกจ เพราะว่า แพ็กเกจจิ้งเป็น แก้วอ่า packaging
ไม่น่าจะแพงมาก สองอันนี้น่าจะใกล้กัน ปริมาณก็น่าจะมี แล้วปริมาณล่ะคะ
สิบกับ แปดสิบห้า ต่างกันนิดนึง อันนี้ แปดสิบ กรัมใช่ไหมคะ เอ๊ะ อันไหน
แปดสิบห้ากรัม อันนี้แปดสิบใช่ไหมคะ แปด แปดสิบห้ากรัม อันนี้แปดสิบห้ากรัม
อันนั้นแบบมีแบบถุง และนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะ
มูลค่า สองพัน บาท เนสทีทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคู่สามีภรรยา
เป็นคู่สามีภรรยาที่ดูแล้วสบายตา อันนี้ดูน่าจะแพงเพราะมันมี mixed berry เข้ามานะ
เขาว่าอันนี้ป่ะ อันนี้น่าจะถูกสุดมันดูชิวๆ ไม่อันนี้ก็อันนั้น

หรือว่า เราจะใช้ตัว ช่วยตั้งแต่ข้อแรกเลยดี ถ้า สับสนคุณเกลที่รักนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะไม่น่าเกลียดเล
ไม่จริงๆเราตัดเรา ตัด เราตัดตัดอันนี้ก่อนมันหนักถ้า สับสน
คุณพี่แมนจะตัดอันไหนก่อน ตัดอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
ตัดอันที่หนักสุดก่อนเพราะว่าคิดว่าอันนี้น่าจะราคาสูง

เหลือสองตัวเลือก สำหรับขวดแก้วแต่ถ้าไม่มั่นใจตอนนี้มีการ์ดยังอยู่ครบเลยสองตัว ใช่

มีตอบสองครั้งและตัดที่แพงสุดออก

ชามิกเบอรี่นะคะของเนสทีนะคะราคาอยู่ที่

บาท เอาล่ะ อันที่ไม่ได้เลือกคืออันนี้
ราคาต้องแพงกว่า เก้าสิบสอง บาท

และราคาอยู่ที่
เนท

รา

แพงกว่า
เมียที่รักราคาอยู่ที่

ก็ต้องใช้การ์ดตัวช่วยซะแล้ว
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ